ไปเก็บอะไรที่เขาปลูกอยู่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ
ก็ถามให้ดีก่อนว่ามีเจ้าของหรือเปล่า

คือบางทีเราไม่รู้ว่ามีเจ้าของหรือเปล่า
แต่บางทีไอ้คำพูดนี้มันก็เป็นข้ออ้างนะ
ของคนที่จะขโมยของเขากิน

ตำรวจตามจับคนร้ายสามคนมากับรถคันนี้นะฮะ ครับ
เป็นผัวกับเมียและเป็นหลานสาวนะ

โอ้โหหกเครือไม่น้อยนะ
บอกว่า ไม่มีเจ้าของ
คิดว่าไม่มีเจ้าของก็เลยเอาไปขาย

อำเภอแกลงจังหวัดระยองจับภาพคนร้าย

แล้วก็แยกกันนะฮะแยกกันทำงาน
แยกกันตัดกล้วยครับที่ปลูกอยู่ริมถนนนี้แหละ
แล้วก็เอาไปใส่รถในรถมีคนนั่งอยู่คนหนึ่งนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
หลังเกิดเหตุนางบรรเทาชำนาญคนนี้เป็นเจ้าของสวนกล้วยล่ะ
เอาภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความ
กระทั่งเมื่อวานนี้ชุดสืบสวนตามจับผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมดสามคน

คือนายธนพงศ์จันพิทักษ์อายุสามสิบแปดปี
นางสาววนิดาไกรอินอายุสามสิบเก้าปีเป็นสามีภรรยากัน

นางสาวสุจิราไกรอินครับอายุยี่สิบหกปีเป็นหลานสาวแล้วก็ไปเจอกล้วยเครือหนึ่งด้วยนะอยู่ในบ้านตำรวจจึงนำตัวทั้งสามคนมาสอบสวนต่อที่โรงพักนายธนพงศ์ผู้ต้องหาขโมยกล้วยเนี่ยให้การแบบนี้บอกว่าเขา
ภรรยาและหลานสาวนะเป็นคนในคลิปที่ขโมยกล้วยจริงนั่นแหละ
ตัดไปหกเครือ ไอ้กล้วยอ่อนเนี่ยเครือหนึ่งก็คือเจอที่บ้าน
ก็ไปขายไม่ได้ไงกล้วยอ่อนนะฮะส่วนอีกห้าเครือขายแล้วครับขายให้ร้านค้าแห่งหนึ่ง
ได้เงินมาสี่ร้อยสามสิบบาทที่ทำลงไปบอกว่าต้องการเอาเงินไปใช้จ่าย
แล้วก็เห็นกล้วยมันอยู่ริมถนนคิดว่าตอนแรกบอกไม่รู้ของใครนะ
พอตอนหลังมาให้การเจ้าของก็คงไม่ห่วงมั้งคุณตำรวจ
เอาไปหกเครือห้าเครือเนี่ยนะ เออนะฮะเลยตัดไปขายซะ
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ของผู้มีอาชีพกสิกรรมโดยใช้ยานพาหนะ
เพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดสำหรับอัตราโทษเอาดูนะ
กล้วยหกเครือจะคุ้มไหมนะครับ โทษจำคุกเริ่มต้นที่หนึ่งปีสูงสุดเจ็ดปีค่ะ
โอ้โหวันเดียวก็ไม่อยากเข้าแล้วคุกเนี่ยนะฮะ
หรือว่าปรับปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ
ไม่คุ้มกับกล้วยหรอกครับ นั่นน่ะ สิ เออฮะ